สลับมาดูเรื่องราวของการเมืองกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
สุดสัปดาห์เสาร์และอาทิตย์แต่ละพักก็ลงพื้นที่หาเสียงนะครับ
บอกว่าเป็นสัปดาห์ที่มีแต่ความคึกคัก
บนเวทีปราศัยนี่แต่ละพักไม่มีใครยอมใครเลยคุณคิง

ยิ่งใกล้วันที่จะมีการประกาศยุบสภาก็จะยิ่งคึกคัก
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับที่โคราชนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไป
ไปปราศัยหาเสียงนะครับ ในฐานะลูกหลานชาวโคราช ค่ะ
และปรากฏว่าคุณไตรรงสุวรรณคิรีครับ
ประธานที่ปรึกษาพักรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ก็ขึ้นเวทีด้วยแล้วก็มีการพูดปราศัย
คือซื้อใจพี่น้องประชาชนด้วยคำพูดนะฮะ
แต่มันมีจุดช็อตฟิลเกิดขึ้นตั้งใจฟังให้ดี

หรือตั้งใจ ยังไง
ท่าน กำลังปราศัย เพลินๆนะฮะแล้วก็หลุดพูดออก มานะก็เลยช็อตให้เลือก พรรคไทยรักไทยของเออ ไม่ใช่
ก็เป็นดาวเด่นดาวสภามาก่อนนะฮะโอ้โหแหมกำลังเคลิ้มเลยอ่ะ
ใจฮึกเหิมขึ้นขึ้นขึ้นขึ้นเราต้องเลือก ไทยรักไทยเอ้ย รวมไทยสร้าง ชาติ เอ้ย
ใช่ ต้องรวมไทยสร้างชาติ ช็อต feel มากครับ อะ
บรรยากาศที่สนามหน้า ศาลากลางจังหวัดที่ โคราช นะครับแล้วก็จะ ต่อ มาจนปัจจุ
เวทีนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานยุทธศาสตร์ของพรรค
และว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเขาก็ไปร่วมด้วยไง
เมื่อวานนี้มีคนมามอบช่อดอกไม้มอบกุหลาบแล้วก็ ระหว่างการปราศัย
พูดคุยบนเวทีมีพูดภาษาอีสานด้วยนะครับ อ๋อเหรอคะ
ทีเนี้ยแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงช็อตนั้นน่ะมันก็มีช็อตที่คุณไตรรงค์เนี่ย
ท่านแหมรุ่นเก่าดาวสภาขึ้นไปเหมือนกับเกริ่นไว้ก่อนนะฮะ ค่ะ
โชคดีว่าจังหวะนั้นเนี่ยบิ๊กตู่ยังไม่ได้อยู่บนเวทีนะครับ
อย่างนั้นก็อาจจะสะดุ้งโยงไปเหมือนกัน
แต่เห็นสังเกตจากทีมงานของบรรดา

ใจลงแกมีแก้เกี้ยวก็แก้ได้
แต่ก็ไปหาฟังกันเองก็แล้วกันดูเดือดพอสมควร
จริงแล้วก็ต้องบอกว่าคือช่วงนี้บ้านเราพักการเมืองเยอะมาก

จะมีคำบางคำที่อาจจะเหมือนกันอยู่เหมือนกัน
ค่อยศึกษาเตรียมความพร้อม

เพื่อไทยช่วงนี้ขึ้นเหนือครับทั้งเสาร์และอาทิตย์เลย

หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ปราศัยใหญ่
แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะไปปักทงต่อที่เชียงใหม่ด้วยนะฮะ
ประชาธิปัตย์ครับคุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์ครับ
หัวหน้าพักและแกนนำก็ปราศัยลงใต้เลยนะฮะ

ก็มั่นใจว่าจะทวงเก้าอี้สสภาคใต้ได้กลับคืนมาทั้งหมด
ส่วนก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐครับ
หัวหน้าพักแล้วก็คณะก็หาเสียงที่สมุทรสงครามสมุทรสาคร
พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับปัญหาการประมง

พร้อมทั้งผลักดันกฎหมายการประมงต่อไปด้วย
นี่ก็คือบรรยากาศเดี๋ยวมีเก็บตกมาฝากกันอีก

สีสันก็แล้วกันนะคะ